ความเสียใจความทุกข์ของคนที่เขาสูญเสียกันหน่อย
เรื่องราวของน้องมิ้นนักศึกษาปีหนึ่งที่ไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์
โดนให้วิ่งหมดสติเสียชีวิตนะฮะแน่นอนนะครับ
ผู้เป็นแม่ทำใจไม่ได้ยังคงตรอมใจกับเหตุการณ์ที่เกิด
คือล่าสุดเมื่อวานนี้มีเพื่อนไปเยี่ยมแล้วเพื่อนใส่ชุดนักศึกษาไป
โอ้โหพอแม่เห็นนะครับร่ำไห้ออกมา
มิ้นใช่ไหมลูกมิ้นอยู่ไหนพาแม่ไปหามิ้นหน่อย
คือเห็นชุดแบบนี้ไม่ได้นะแม่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เย็นเมื่อวานครับอธิการบดีพร้อมกับอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ต
แล้วก็กลุ่มนักศึกษาปีหนึ่งที่อยู่ในทีมเชียร์อีกสิบคน
ก็เดินทางไปเยี่ยมพร้อมกับมอบกระเช้าให้กำลังใจครอบครัวของน้องมิ้น
หรือว่านางสาวพรพิพัฒน์ที่เสียชีวิต
ทีมข่าวก็ไปถามเพื่อนที่ไปเยี่ยม
เพื่อนบอกว่าโอ้โหพี่แม่ของน้องมิ้นยังคงตรอมใจอยู่เลย
กินข้าวก็ไม่ค่อยได้กินได้มื้อสองมื้อสองสามคำเท่านั้น
ขณะเดียวกันก็คือรุ่นพี่ที่เป็นต้นเรื่องอะนะก็ยังไม่ได้มีการตอบรับใด
ยังไม่ได้มีการไปขอโทษขอโพยขอเข้ามาศพหรือว่าทางครอบครัวเลย
หรือว่ายอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปก็ยังไม่มี
ขณะที่แม่ของมิ้นเองคุณผู้ชมภาพที่เห็นบรรยากาศเนี่ยนะ
พอกลุ่มเพื่อนเข้าไปและกลุ่มเพื่อนเนี่ยแต่งชุดนักศึกษาเนี่ย
โอ้โหแม่ร้องขึ้นมาแบบแทบขาดใจ พูดอย่างเดียว
อยู่ไหนมิ้นอยู่ไหนน้องมิ้นน้องมิ้นของแม่อยู่ไหนพาพาน้องมิ้นมาหาแม่หน่อย
โอ้โห ยิ่งทำให้ทุกคนแบบโศกเศร้าเพื่อนบางคนร้องไห้เลย
คือแบบมันทำใจไม่ได้ สงสารคุณแม่ด้วยนะ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ฟังบรรยากาศช่วงนี้นะฮะ
นี่ฮะได้ยินแต่คุณแม่ร้องเอามิ้นคืนมาเอามิ้นคืนมา
อย่างนี้เพื่อนออกมาเพื่อนก็ร้องไห้ก็คือ ก็เสียใจนะครับ
นะคุณแม่พอคุณแม่เป็นเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ทางอาจารย์ทางเพื่อนเองก็ขอรีบตัวกลับดีกว่า
ก่อนที่คุณแม่จะจะร้องไห้เสียใจไปมากกว่านี้นะ
เทือนใจมากนะฮะบางคนก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่
ก็ร้องไห้ออกมาครับท่านอธิการบดีท่านก็ไปด้วย
ส่วนกิจกรรมที่เป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์สลดครั้งนี้
ก็คือกีฬาสีของคณะมนุษยศาสตร์ที่เดิมเนี่ย
มิ้นต้องร่วมกิจกรรมด้วยในวันที่ห้ากันยายน
เพราะว่ามิ้นท์ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะฮะ
เพื่อนนักศึกษาปีหนึ่งบอกว่าทางคณะยังคงจัดกิจกรรมกีฬาสีต่อไป
แต่ยกเลิกกิจกรรมเชียร์ลีดเดอร์นะฮะ
ก่อนแข่งฟุตบอลเอายืนก่อนอะไรแบบนี้
เพื่อให้ความอาลัยให้กับน้องมิ้นที่เสียชีวิตไปนะฮะ

หลังจากที่รุ่นพี่ที่เป็นคนสั่งให้น้องไปวิ่งรอบลานจอดรถคือนางสาวแพร่เนี่ย
รุ่นพี่ปีสองหัวหน้าซ้อมหลีดเนี่ยนะ

ล่าสุดตำรวจสพเมืองภูเก็ตได้รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิด
มาประกอบหลักฐานเป็นภาพในช่วงสักทุ่มกว่า

มันเห็นแวบนึงน่ะไอ้ลูกศรสีแดงเนี่ย
ก็เป็นคาดว่าเป็นรถเป็นรถจักรยานยนต์ของรุ่นพี่
ที่พาตัวน้องมิ้นที่หมดสติไปแล้วเนี่ย
นั่งรถไปโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต

เนื่องจากว่าไม่สามารถระบุได้ชัดว่าใช่หรือเปล่า
โดยภาพของคนขี่มันเป็นการซ้อนสามกันไป
คนขี่และคนซ้อนสวมใส่ชุดนักศึกษาสีขาว
ชุดที่สวมใส่ก็คล้ายกันกับชุดที่ครอบครัวของมิ้น
นำไปให้ทีมข่าวดูว่าน้องใส่ในวันที่เกิดเหตุ
ก็คือชุดเขาเรียกว่าชุดฟุตบอลสีเขียวไปซ้อมเชียร์

เหนือสิ่งอื่นใดครอบครัวและญาติอยากให้รุ่นพี่ที่เป็นต้นเรื่อง
ไปขอขมาญาติของผู้เสียชีวิตไปขอขมาศพของน้องมินด้วยนะครับ